ต้นกล้วยที่เขาว่านี่ไม่ใช่กล้วยธรรมดาแล้ว
เพราะมันคือกล้วยพญานาค

คุณรู้จักแต่กล้วยหอมกล้วยไข่อะไรพวกนี้

แต่มันอาจจะเป็นลักษณะแปลกก็ได้
ให้คุณผู้ชมตามไปที่บ้านตั้มอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ตามชาวบ้านกลุ่มนี้ไปแล้วก็แงนหน้ามองไปที่ยอดของต้นกล้วยซิ
คุณเห็นอะไรแปลกหรือเปล่า

ชี้แล้วบอกใบ้ให้รู้ว่า
ที่ว่ามันแปลกนี่คือมันจะมีลักษณะคล้ายกับพญานาคตรง
ปลายที่แทงปลีออกเครือมา
คุณผู้ชมเป็นแบบผมไหมฮะที่เห็นชาวบ้านชี้กันแบบนี้

คือจริงเราไม่ได้ไปอยู่หน้างานเราไม่ต้องเงยหน้าก็ได้
แต่พอเราเห็นชาวบ้านเงยแล้วก็เงยไปด้วย
เอ้าใดก็ตามชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ไม่เงยแล้วต้องขอก้มแล้วกัน
ขอพรจากต้นกล้วยต้นนี้นิดนึง

มีเจ้าแม่ตานีสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยนี้แน่นอน

ก็เลยเอาดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้

อะไรที่พลาดไม่ได้อะอะไรมาดูกล้วยแล้วคุณจะไม่นับเครือกล้วยเหรอคะ
หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือดูอะไรที่มันโผล่บนปลีกล้วย
ลีกล้วยมันจะเป็นสีม่วงแล้วมันจะมีสีขาวใช่ไหม
ใช่นี่ไง อะไรอะไรน้องใบตอง
อะไรเหมือนอยู่นะ เหมือนอะไร เหมือนอะไร
พญานาคไงมันขดขดอย่างนี้ เฮ้ยทำเป็นเล่น คุณดูยังไงอะ
แล้วทุกครั้งที่น้องใบตองเนี่ยดูแล้วเห็นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะ
แม่ผมตามนะ ปัญหามันอยู่ที่ตรงนั้นแหละแม่ผมไปตามเถอะ
ไปตามไอ้สิ่งที่คุณพูดถึงเนี่ย ทีนี้เราว้าวุ่น
แล้วยังไงอะโอ้โหแล้วสมหวังไหมอะ
สมหวังไหมยังจะถามอีก
ยังจะถามอีก โอ้ยก็อยากรู้
อย่าชี้นำไม่ได้ชี้นำดิฉันเห็นฉันก็พูดว่าเห็น

พูดไปเรื่อยเปื่อย อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงว่า
นี่เห็นไหมเห็นอันนั้นเมื่อกี้เห็นไหมไม่เห็น
แค่นี้บอกแกว่าเห็นก็ไม่เห็น

วิ่งไปไหน วิ่งวิ่งไปไหน วิ่งขึ้นวิ่งลงที่บ้านหาปากกา